ไปดูคดีที่ผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิต
อยู่แถวสวนผักของชาวบ้านที่ย่านปฐุมธานี

ล่าสุดเนี่ยตามจับกลุ่มตัวมือปืนได้แล้วนะครับ
ซึ่งเขาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยจะเข้ามาขโมยใบกระท่อม

แค่จะยิงขู่เนี่ยโอ้โหแต่เข้าไปตามร่างกายนี่ห้านัดนะครับ
วันนี้เมื่อช่วงเช้าสพนเสือนะครับ
ตำรวจสพนเสือกับชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ทีมแพทย์
รวมทั้งอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
ไปตรวจสอบศพ ที่พบที่กลางสะพานข้ามคลองทางเข้าสวนตะไคร้
ในซอยแปดหมู่เก้าตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
ผู้ตายที่ทราบชื่อเวลาต่อมาก็คือนายสิริวุฒิแก่นเพชร
หรือว่าในโบ๊ทอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอลำลูกกานี่แหละ
สภาพศพนอนจมกองเลือดนะครับสวมเสื้อสีแดงกางเกงขาสั้น
สะพายกระเป๋าด้วย ถูกยิงเข้าตามร่างกายทั้งหมดห้านัดด้วยกันนะครับ
เข้าหลายแห่งนะครับที่ร่างกาย แล้วใกล้ใกล้กันนะครับ
ยังพบยาบ้าเก้าเม็ดตกอยู่ที่ระหว่างขาทั้งสองข้างของผู้ตาย
มีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดซุปเปอร์สองนัดที่ตกอยู่
มีหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดอีกหนึ่งหัว อยู่ที่ถุงผ้าสีเขียว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ในป่าย่าลักษณะมีกิ่งไม้คลุมเอาไว้นะครับ
นี่ฮะแบบนี้ สอบถามชาวบ้านในที่เกิดเหตุบอกว่า
เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มตอนนั้นกำลังนั่งดูทีวีอยู่
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดทีแรกคิดว่าเป็นการยิงไล่นกกัน
แต่ถ้าไล่นกก็คิดว่าเสียงน่าจะดังกว่านี้
พอตอนเช้ามีคนมาดูแถวนี้ก็เลยพบศพอยู่ที่กลางสะพาน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ยังพบว่ามีคราบเลือดแห้งกลางติดอยู่บนสะพานพื้นที่โดยรอบเป็นสวนผัก
โดยขณะที่ทีมข่าวลงพื้นที่ตำรวจสพนเสือ
ได้นำตัวผู้ต้องหานะครับมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพจับได้อย่างรวดเร็วนี่ฮะ
ผู้ต้องหาคือในคล้อยจันสดหรือว่าในเตี้ยอายุห้าสิบเก้าปี
หลังก่อเหตุตำรวจไปควบคุมตัวได้นะครับแล้วก็นำตัวมาสอบสวน
ก่อนที่เมื่อเช้า จะนำมาชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริงอ้างว่าผู้ตายจะเข้ามาขโมย
ใบกระท่อมต้นกระท่อมของเขาที่เขาปลูกเอาไว้ค่ะโดยเหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อห้าทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ต้องหาอ้างว่าในโบ๊ทผู้ตาย
ขี่จักรยานยนต์มาจอดริมถนนตรงข้ามสะพานข้ามคลอง แล้วเอารถไปจอดไว้ใต้
พุ่มไม้ริมถนนจากนั้นในโบ๊ทเดินข้ามสะพานข้ามคลอง
มายังสวนผักของในเตี้ยผู้ต้องหาซึ่งเขาบอกว่าเขาปลูกต้นกระท่อมเอาไว้
ต้นกระท่อมเนี่ยปลูกอยู่ห่างจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ในโบ๊ทเดินเข้าไป ไปถึงหมาที่ในเตี้ยเลี้ยงไว้ก็ส่งเสียงเห่า
เตี้ยได้ยินเสียงหมาเห่าก็เลยถือปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดออกมาจากบ้าน
เห็นในโบ๊ทยืนอยู่ที่ต้นกระท่อมในเตี้ยอ้างว่าตะโกนบอกไปว่า
จะมาขโมยต้นกระท่อมหรือยังไง นายโบ๊ทได้ยินเสียงก็เลยตกใจวิ่งหนี
เตี้ยบอกว่าวิ่งตามไปในโบ๊ทวิ่งมาถึงสะพานห่างจากในเตี้ยสักสิบเมตร
เตี้ยยังยืนอยู่บนถนนดินนะครับในเตี้ยก็เลยใช้ปืนบอกว่ายิงขู่นะฮะ
ยิงขู่ไปสี่ถึงห้านัด โดยที่ไม่รู้ว่า โดนไหม เพราะว่ามันมืด
แล้วก็เดินเอาปลอกกระสุนไปทิ้งลงน้ำ จากนั้นก็เดินกลับบ้านแล้วก็เข้านอน
พอตอนเช้าถึงรู้ข่าวว่าชาวบ้านไปพบศพในโบ๊ทว่าถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของในโบ๊ทเขาบอกอีกแบบนึงนะ
เขาบอกไม่เชื่อว่าในโบ๊ทจะเข้าไปขโมยกระท่อมแล้วก็บังเอิญตาย
ว่าจะยิงขู่อะไรแบบนี้เนี่ยนะเพราะว่าทรัพย์สินอะไรเขาหายไปด้วย
เดี๋ยวรอฟังครอบครัวของในโบ๊ทเขาดูแต่ว่าตำรวจนะคะก็นำตัวในเตี้ยคนก่อเหตุเนี่ย
ไปตัดต้นกระท่อมที่ปลูกเอาไว้ในสวนนะคะยังเหลืออยู่สองต้นนะนะ
ในเตี้ยบอกว่าไงรู้ไหม ตำรวจ คุณตำรวจ ว่ายังไงฮะ
อย่าเพิ่งตัดหมดเลยเดี๋ยวพอผมติดคุกเสร็จพ้นโทษออกมา
จะได้มีใบกระท่อมเหลือกินจะได้มีใบกระท่อมเหลืออยู่ให้กิน
เออบอกตำรวจแบบเนี้ย ตำรวจไม่สนหรอกตัดทิ้งหมดค่ะ ครับ
ในเตี้ยบอกว่าติดใบกระท่อมมาสามสิบกว่าปีแล้วนะคะ อืม
ก็ปลูกเอาไว้กินเองแบ่งให้คนรู้จักกินด้วย โอ้โห
ก็รู้แหละว่าผิดกฎหมายแต่ก็แค่ปลูกไว้กินเองนี่
ปลูกไว้ขายเขาอ้างแบบเนี้ยแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมา
คนมาขโมยใบกระท่อมเป็นประจำค่ะคืนเกิดเหตุได้ยินเสียงหมาเห่า
ถือปืนออกมาดูเห็นในโบ๊ทเข้ามาขโมยใบกระท่อม
ก็เลยวิ่งไล่ตามแล้วก็ยิงขู่ไม่คิดว่าในโบ๊ทจะตาย
ส่วนยาเสพติดที่เจอในตัวในโบ๊ทเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับในโบ๊ทมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นการนัดมาเคลียร์
เรื่องยาบ้าที่พบในตัวของในโบ๊ทแล้วตกลงกันไม่ได้ก็เลยใช้ปืนยิง
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นสาเหตุที่ลงมือก็เพราะว่าในโบ๊ท
จะมาขโมยใบกระท่อมที่ปลูกเอาไว้จริง
ต้นเนี้ย หายประจำครับ หายนี่หายเยอะไหมครับพี่?
ก็หมดต้นนะครับ ไม่ได้ครับ แต่จับตัวไม่เคยได้เลย เราก็รู้ใช่ไหมว่าใบกระท่อมมันผิดกฎหมายพี่
รู้ครับรู้ครับแต่มันติดครับ สามสิบกว่า ติดนานยังครับ
ปีแล้วครับ ผมกินมาสามสิบ
กว่าปี ทำสวน ของเราเลยครับชื่อผมเลยครับ ปืนนี้ปืนของเราเลยไหมครับพี่

กินอย่างเดียวครับเพราะว่าแขกเยอะเพราะผมอาชีพนี่ไงทำรถด้วย
ไม่ไม่ได้คิดครับ เพราะว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะยิงให้เขาตายเลยครับ
กะยิงขู่เฉย กะยิงขึ้นฟ้าทีนี้มันไปโดนเข้า

ในตัวผู้ตายเขาพบยาบ้าด้วย ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ครับ

ส่วนซุปเปอร์นี่ผมไม่รู้นะ
ของผมเป็นเก้ามมไอ้นี่ครับ
ส่วนคุณยายของในโบ๊ทผู้ตายนะคะ

ก็บอกว่าผู้ตายเป็นหลานชายที่สนิทกันมากค่ะ
ตัวในโบ๊ทเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานใกล้บ้าน
วันเกิดเหตุในโบ๊ทไปงานศพ
ออกมาจากงานศพตอนห้าโมงเย็น
แล้วก็ไปขอเงินยายร้อยหนึ่ง
บอกว่าขอยายเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละ

ยายบอกยายเป็นห่วงคิดว่าหลานประสบอุบัติเหตุ
เช้าก็ยังติดต่อไม่ได้

เพื่อนหลานมาบอกว่าหลานเสียชีวิตแล้ว

ส่วนสาเหตุที่ตัวคนก่อเหตุบอกว่า

ส่วนยาบ้าที่พบที่ตัวของหลาน

ยายก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า

ในโบ๊ทเสพยาเสพติดหรือเปล่าเพราะว่า
ตอนนี้ในโบ๊ทก็เสียชีวิตไปแล้ว

เตี้ยจะพูดอะไรก็ได้ตอนนี้
แต่คุณยายบอกว่ามันสงสัยแบบนี้ค่ะ

ทรัพย์สินของในโบ๊ทหลานชายเนี่ย

เคยติดยาเสพติดจริงยายยอมรับ

ถ้าในโบ๊ทเข้าไปขโมยใบกระท่อมจริง

เข้าจุดสำคัญของในโบ๊ทหมดเลย
ญาติเยิดอะไรเราไม่มีอยู่ทางนั้น แล้วมันไปรู้จักใครที่ไหนมันถึงไปได้ยังไง ก็ยังสงสัยกันเนี่ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันก็สงสัยกัน
ว่ามันไปได้ยังไงก็ไม่รู้อีกเพราะว่าเราไม่เห็น
ใครก็พูดได้ไม่ว่าใครก็พูดได้มันตายไปแล้ว
เออไม่รู้จริงว่าไปทำแบบนั้นไหม
มันยิงขู่ทำไมตายคาที่เลยไม่รู้ว่าของเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อยากจะถามว่าทำไมถึงก็ต้องฆ่ากันด้วยเหรอแค่นั้นนะ
จะได้มีเวรมีกรรมกันเลยเจ้าพระคุณ
หรือว่าในเตี้ยผู้ก่อเหตุนะครับ ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองด้วย
เรื่องของการครอบครองพืชกระท่อมด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องขยายผลกันต่อไปว่าตกลงแล้ว
มันจะเป็นแค่เหตุผลอย่างที่ผู้ต้องหาอ้างหรือเปล่า จะรักต้นกระท่อมอะไรขนาดนั้น ค่ะ อื
หรือว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดที่อยู่ที่ตัวของผู้ตายหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
แต่ปลูกไว้สองต้นค่ะคืออย่างเราเนี่ยขับรถผ่านไปผ่านมาเดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่รู้หรอก
ใช่ ว่าเป็นต้นกระท่อมพวกนี้มันก็จะแอบปลูกไว้อย่างนี้นะครับ